มาดูเหตุการณ์นี้หน่อยก็ต้องบอกว่าเป็นเหตุอุกอาจหวัดเสียวนะคะ
เกิดขึ้นในที่ชุมชนเลยค่ะที่บขศกาญจนบุรีนะคะ
สามีถือมีดบุกเข้าไปทำร้ายภรรยาซึ่งเป็นพนักงานขายตั๋วค่ะ
เอามีดกรีดตั้งแต่ปากแก้มไปจนถึงใบหูเย็บเกือบสามสิบเข็มค่ะ

นี่คือกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้คือภรรยาเนี่ยก็เป็นพนักงานขายตั๋วอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสาร
แล้วที่เราเห็นก็คือนายสุกริตใจเฟื่อยนะคะก็เดินเข้ามาหาคุณพิรุณลักษณ์นะคะ
พยายามจะจับหัวเขากดลงพื้นแต่เธอก็ลุกหนีแล้วตะโกนไล่ให้ออกไป
ปรากฏว่าเอามีดมาถือมีดมาด้วยเอามีดปลายแหลมที่พกมาเนี่ยนะคะคือพยายามจะปาดคอภรรยาเธอก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
สุดท้ายมีดเนี่ยมันก็กรีดที่ตัวเธออย่างที่ได้เล่าไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ขอไม่เล่าอีกแล้วกันนะ
ก่อเหตุออกไป นี่คือสภาพนะคะตรงช่องขายตั๋วหลังจากเกิดเหตุการณ์ค่ะโอ้โหมัน มันเกิด
เหตุในที่สาธารณะแล้วฉุกละหุกชุนละมุนนะคะคุณกันนิกาซึ่งเป็นนายท่ารถ
ตู้โดยสารเนี่ยบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นอดีต พนักงานขับรถตู้ โดยสารและ เป็นสามีของผู้บาดเจ็บค่ะ น้องที่ ไป
เพื่อนกับพลเมืองดีต้องช่วยกันมาล็อกตัวเอาไว้แล้วก็แย่งมีดเขามาจนได้นะคะ
หลังจากนั้นเขาก็เดินไปขึ้นรถกระบะที่จอดติดเครื่องเอาไว้แล้วหลบหนีออกไปอย่างใจเย็นคือน่าจะจงใจมาก่อเหตุแล้วติดเครื่องรอไว้แบบนี้ด้วย

ไม่เข้าใจเหมือนกันอยู่ดีน้องผู้ชายก็
วักมีดแทงแทงปาดผู้หญิงอะ

พอดีมันอยู่ใกล้ออกมา

ก็ประมาณห้านาทีอะพี่

ผู้ชายก็เดินออกไป

นิ่งเลยไม่ได้หนีอะไรเลย
นี่ค่ะคุณชโลทรเป็นคนที่ได้ยินเสียงกรีดร้องนะ

ได้ยินเสียงกรีดร้องก็เข้าไปเข้าไปช่วย
คุณพิรุณลักษณ์ถูกมีดกรีดยาวประมาณหกเซน

ล่าสุดคุณหมอแจ้งว่าอาการปลอดภัยแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งญาติของคุณพิรุณลักษณ์

เนี่ยแล้วก็เนี่ยไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุจริงนะ
สุดท้ายเขามาก่อเหตุแบบนี้จริง

พยายามติดต่อครอบครัวของผู้ก่อเหตุให้มาพบพนักงานสอบสวนค่ะ
แล้วถ้ายังไม่มาตามนัดตำรวจชุดสืบสวนก็จะอยู่ออกติดตามจับกลุ่มตัว
มาดำเนินคดีค่ะ โอ้โห โหดร้ายรุนแรงมากจริงๆค่ะ